ช่วงเช้าเนี่ยตำรวจนครบาลลาดพร้าวได้รับแจ้ง
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายรัชรสปิ่นมณีอายุห้าสิบ
เป็นลูกชายของพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ
สอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
จากนั้นก็เดินเท้าไปที่ลานจอดรถชั้นแปดก็คือชั้นบนสุดเลย
แล้วก็พลัดตกลงมาที่พื้นชั้นล่างสุด พบรอยพื้นรองเท้าของผู้ตายที่ขอบระเบียงด้วย
ก็ตรงกันกับรองเท้าที่ผู้ตายใส่มาในที่เกิดเหตุนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
สาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนค่ะ
ตำรวจไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้ง ซึ่งพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับพนักงานสอบสวนมาเลยว่า
ต้องสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานอย่างตรงไปตรงมาด้วยความรวดเร็วและเป็นธรรม
จะได้ทราบถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงครั้งนี้
ทางด้านผู้เป็นพ่อพลเอกพันลบปิ่นมณีก็บอกนะคะว่า
เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่การกระโดดลงมาด้วยเจตนา
เพราะว่าลูกชายไม่ได้มีความเครียดอะไรเลยโรคประจำตัวก็ไม่มี
อาจจะเป็นคนที่อ้วนมากมีน้ำหนักมากหน่อย
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังนั่งดูทีวีด้วยกันอยู่เลยพูดคุยกันตามปกติ
คือลูกชายเนี่ยเป็นคนชอบสะสมพระเครื่องก็มักจะไปส่องพระที่ห้างนี้เป็นประจำ
โดยพลเอกพลบบอกว่าไม่ได้ติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
พลเอกพันลบปัจจุบันก็อายุแปดสิบสองปีแล้ว
เคยเป็นอดีตรองผอกอรมนเป็นที่ปรึกษานายกนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ค่ะ
ซึ่งพลเอกพันลบเนี่ยมีลูกสามคนและผู้ตายเนี่ยเป็นลูกชายคนโตเพียงคนเดียว
แล้วก็ประวัติเนี่ยเป็นคนเรียนเก่งเรียนดีนะคะ
เกียรตินิยมอันดับสองคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
แล้วก็ได้ทุนไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ล่าสุดเนี่ยทำเรื่องไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่ประเทศเยอรมนีผ่านเรียบร้อยแล้วด้วย
ผู้เป็นพ่อเลยบอกว่า มันน่าจะเป็นอุบัติเหตุเพราะมันไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องให้เกิดเป็นเจตนาในการที่จะกระโดดลงมาเองนะคะ
ซึ่งพิธีรดน้ำศพเนี่ยจะจัดขึ้นที่วัดลาดพร้าวเวลาบ่ายสามโมงครึ่งวันพรุ่งนี้ค่ะ